มาดูเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะอยู่ใกล้กันนะครับ
ก็ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีปืน

ความจริงเป็นตำรวจไม่ตำรวจก็ไม่เกี่ยวแต่เขามีปืน
รำคาญเขาท่อรถจักรยานยนต์เสียงดัง

มีการถ่ายคลิปไว้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ได้ยินรัวเลยเนี่ย คือเสียงปืนนะค่ะ

คือฝ่ายที่ถูกยิงเขาวิ่งหนี
แต่ฝ่ายยิงก็วิ่งตามนะครับ
เหตุการณ์นี้ต่างคนก็ต่างหนีตายกันโอละหมานแล้วครับ

เนื่องจากคนที่ลงมือยิงไม่ฟังเสียงห้ามปรามอะไรทั้งสิ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เกิดในชุมชนศรีมณฑลสามัคคี

บ้านหลังเกิดเหตุเปิดเป็นร้าน
ส่งหมูกระทะเขาเป็น
ส่งนะก็มีจักรยานยนต์คอยไปส่ง ตำรวจสอนอธรรมศาลาไปถึงที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายเกรียงศักดิ์สอนทองอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นคนงานส่งหมูกระทะนะครับก็เสียชีวิตอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมสี่นัด
กระสุนเข้าที่ด้านหลังที่ไทยทอยที่หน้าอกแล้วก็แขนขวา
มีปลอกกระสุนตกอยู่เกลื่อนบ้านเลยนะครับ ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนเป็นตำรวจ
ชื่อว่าดาบตำรวจ สิริมงคลทองสุขผู้บังคับหมู่งานจราจรสอนอธรรมศาลา
คือบ้านอยู่ติดกันเลยถัดกันไปแค่อีกหลังนึงเท่านั้น
หลังเกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ทีมข่าวของเราไปลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ

มีรถจักรยานยนต์สำหรับส่งหมูกระทะอยู่สามคัน
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่เป็นลักษณะมอเตอร์ไซค์ท่อแต่งนะฮะ

ส่วนบ้านของดาบตำรวจสุริมงคล
มีรถยนต์ยางแบนจอดทิ้งอยู่หนึ่งคัน

บอกว่านายเกรียงศักดิ์ผู้ตายเนี่ยเป็นลูกน้องของเขา

นายเกรียงศักดิ์ เจอกับดาบตำรวจสุริมงคล
ซึ่งดาบตำรวจเนี่ยบอกว่าให้ไปเปลี่ยนท่อรถมอเตอร์ไซค์ซะ
เพราะมันเสียงดังเจอกันแถวหน้าบ้าน
อันนี้ตอนบ่ายสองเมื่อวานนะตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยืนยันว่าวันนั้นนายเกรียงศักดิ์เองก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไหนเลยนะ
เพราะว่าคนงานคนนี้เนี่ยแขนเจ็บอยู่
กระทั่งนายเกรียงศักดิ์ ออกมากวาดขยะหน้าบ้านตอนสามทุ่ม
เจอกับดาบตำรวจสิริมงคลอีกรอบนึง
คราวนี้ดาบสิริมงคลพูดเหมือนเดิม
บอกให้ไปเปลี่ยนท่อมอเตอร์ไซค์ซะเสียงมันดัง
แต่ผู้ตายก็พยายามอธิบายว่าอันนี้มันรถของเพื่อนเขาไม่ใช่รถเขา

ทำให้ดาบตำรวจสิริมงคลไม่พอใจชักปืนที่พกไว้ที่เอวออกมารัวยิงใส่นายเกรียงศักดิ์
เกรียงศักดิ์ถูกยิงแล้วก็พยายามวิ่งกระเสือกกระสนหนีเข้าไปในบ้าน
ดาบตำรวจสิริมงคลก็วิ่งตามเข้ามาแล้วก็ยิงซ้ำ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
นายสอนยืนยันว่าลูกน้องของเขาเนี่ยแล้วก็ตัวเขาไม่เคยมีปัญหากับดาบตำรวจคนนี้มาก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น
อยากฝากบอกผู้ต้องหาว่าให้เข้ามอบตัว
มันก็มาจอดรถแล้วก็ใช้รถที่ร้านเนี่ยทำงานคนคนตายนี่เขาก็ไม่ ไม่สู้อยู่แล้วอะ แขนเขาก็เจ็บ แขนรถก่อนนั้นรถชนมาแขนเขาก็เจ็บ เขาบอกว่าท่อดัง แค่นั้นเองบอกเมื่อตอนกลางวัน พอตกสามทุ่ม
ก็เกิดเหตุเขายืนอยู่บนระเบียงครับบนระเบียง
เขาก็จะจะยิงคนที่ตายเนี่ย คนที่ตายเขาทำอะไรอยู่
ก็เก็บของกวาดหน้าร้านอยู่
ออกมาคือว่าคนคนตายเนี่ยเขาพูดบอกแค่นี้พี่จะยิงผมเลยเหรอ
แค่นั้นแล้วผมผมก็เลยวิ่งออกมา
พี่ใจเย็นใจเย็นคุยกับคนที่ยิงอะนะ
มึงจะเปลี่ยนเมื่อไหร่จะให้ผมระบุวัน

เหมือนคนเมาอะครับเขาเหมือนคนเมา
จากนั้นเขาลงมาได้เขาก็ยิงเลยปั้งเลย
เหมือนขาสั้นเหมือนเผลอใส่เกงในตัวเดียวด้วย
ผมก็มองไม่ชัดผมก็ผมวิ่งหนีกัน
เพื่อนร่วมงานนะคะชื่อว่านายยอดเขื่อนพงศ์
เขาบอกว่าเขาไปทำงานที่ร้านส่งหมูกระทะได้เจ็ดวัน
ก็สนิทกับนายเกรียงศักดิ์ผู้ตาย
วันเกิดเหตุเขากับนายเกรงศักดิ์เนี่ย

หลังจากนั้นก็ขอตัวกลับบ้าน
แล้วก็ได้โทรศัพท์กลับไปหาในเกรียงศักดิ์

คำสุดท้ายที่ได้ยินก็คือบอกว่ามีเรื่อง
นี่ครับในยอดก็เลยขี่รถกลับมาดูนะคะ
ก็พบว่าคนในบ้านมีอาการแตกตื่น
แล้วก็บอกให้เขารีบขี่มอเตอร์ไซค์
ตามดาบตำรวจสิริมงคลไป
เพราะว่าดาบตำรวจนายนี้ยิงนายเกรียงศักดิ
เขาก็เลยรีบขี่ตามไปแต่ไม่ทันค่ะ
จากนั้นก็กลับมาบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็รีบนำร่างของเพื่อนออกมาหน้าบ้าน
สุดท้ายก็รู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้ว
เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมดาบตำรวจสิริมงคลถึงมายิงอะนะคะ
ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ท่อแต่งเสียงดัง
ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแค่นี้แล้วก็มายิงกัน
เพราะวันเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ตายก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ท่อแต่ง
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าแบบนี้ค่ะว่า
ผู้ตายไปบอกกับดาบตำรวจสิริมงคลว่า
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องยิงกันเลยเหรอ
จากนั้นเนี่ยก็ถูกยิงแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้าน
ดาบตำรวจยังวิ่งตามไปยิงถึงในบ้านเลยอะค่ะ
สาเหตุถ้าในความคิดผมนะมันไม่ได้เกิดจากรถหรอกครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรถจริงเขาคือ

คือดาบก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า
รถคันนี้ไม่ใช่รถของช่างเป็นรถของผม
แต่ดาบเขาไม่สนใจครับเขายิงช่างครับ
ถ้าเขาจะยิงผมคือเขายิงไปแล้วครับ
ใช่แต่ว่าคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นหัวหน้าผมเขาบอกว่า

พยายามอย่าไปสูงสิงกับเขามากนะอย่าไปทำอย่าไปทักอะไรอย่างนี้เขานะ
อันนี้อาจจะเมาแบบกินแล้วแบบสร้างอารมณ์อะไรอย่างนี้
คือวันนี้ต้องเอาอะคือไม่ก็แบบเครียดมาจากที่ทำงานแล้วมา

อืมในยอดเพื่อนผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ย
เลยลองสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ให้นักข่าวของเราฟังด้วยนะ

เพราะว่าคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะว่าถ้าท่อมอเตอร์ไซค์เสียงดังเนี่ย

มันยังบิดไม่สุดแล้วก็ค่อยบิดไง
คือมันแล้วแต่แล้วแต่หูคนแล้วล่ะทีนี้
ใช่คือคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะว่าถ้าเกิดท่อมอเตอร์ไซค์ดังเนี่ย

แต่อันนี้มันจะดังแปร๊ดขึ้นไปเลยไหมมันก็ไม่ถึงขั้นนั้น
แต่พอเขาลองสตาร์ทให้นักข่าวของเราฟังเนี่ย
มันก็ประมาณนี้นักข่าวก็บอกว่าคือมันก็ไม่ได้ดังมาก
แต่จะดังหรือไม่ดังเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงเขานึกออกไหม
แต่ถ้าถามว่ามันดังกว่าปกติไหมมันดังกว่าปกตินั่นแหละ
เพียงแต่ว่าท่อดังแล้วคุณเป็นตำรวจด้วยแล้วคุณไปยิงเขาตายอย่างนี้
เนี่ยค่ะในยอดคนนี้ก็เลยบอกว่าดาบตำรวจเมาหรือเปล่าที่มายิงเนี่ยนะคะ
ราะว่าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปในวันนั้นท่อถามว่าดังมากไหม
เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้เนี่ยค่ะเจ้าของร้านส่งหมูกระทะก็เคยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับดาบตำรวจคนนี้นะ
เพราะว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยก็ไม่ถูกกับดาบตำรวจคนนี้
ก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรเจ้าของเก่าเคยทะเลาะกันไหมหรือเมาไหมหรืออะไรแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
แต่ถ้าทะเลาะกับเจ้าของเก่าเนี่ยเจ้าของณปัจจุบันเขาบอกเขามาเซ้งได้สามเดือนแล้ว
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรติดพันมาถึงเขาไงใช่ไหม
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าขณะก่อเหตุดาบสุริมงคลใส่เพียงกางเกงชั้นในกับเสื้อยืด

ขณะที่ทางคดีความนะครับในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาพัน ตำรวจเอก การติดต่อ ขอ
ภูมิทัศน์โคสิตวนิชพงศ์ภูมิกับการสอนอธรรมศาลานี่เป็นหัวหน้าเลยนะ
บอกว่าได้ประสานไปยังภรรยาของดาบตำรวจสุริมงคลแล้ว
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้เหมือนกัน
เนื่องจากหลังก่อเหตุดาบตำรวจสิริมงคลไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย
มีที่ติดตัวไปก็คือเงินสดสองร้อยบาทแล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนนี้กำลังรอให้ติดต่อขอมอบตัวอยู่
ยืนยันว่าปกติแล้วเนี่ย ตามนิสัยของดาบตำรวจสิริมงคลที่เห็นนะ
ก็นิสัยดีมีความรับผิดชอบไม่ได้มีนิสัยเกเร

แต่ยืนยันว่าจะให้เป็นความเป็นธรรมกับคดีที่เกิดขึ้น
ล่าสุดขออนุมัติ หมายจับจากศาลจังหวัดตลิ่งชันแล้วนะครับ
ในการ ออกหมายจับดาบตำรวจสิริมงคลทองสุก
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและในทางสาธารณะ ค่ะ
คือเป็นตำรวจคุณมีอาวุธปืนประจำกายเนี่ยเอาไว้ระงับเหตุ
ใช่ค่ะเอาไว้ป้องกันเหตุระงับเหตุไม่ใช่ไปยิงพร่ำเพื่อแบบนี้นะคะ